จัดจานยานวิภา

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
จัดจ้านย่านวิภา เยี่ยม

เราต้องยิ่งใหญ่นิดนึงเพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้จัด

ไม่ว่าจะ cover เพลงใครเพลงนั้นกลับมาดัง โอ้ย

ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเราอย่ายอม ข้างหน้า ดีกว่าค่ะข้าง หน้า ค่ะไปเชิญจ้าดู ก่อน เออเชิญดูก่อนไปไป เป็นไงเป็นไง เออ เอ๊ะ เฮ้ยมึงไป

หรือเพลงพี่หญิงสักนิดนึงได้ไหม ได้ไหมเออทำได้หรือเปล่า

นี่คือจัดจ้านย่านวิภามัน เซอร์ไพรส์ทุกอย่าง อ่า

เลิศ พี่ร้องหนูทำท่า

อยู่เหรอครับ คบพี่หญิงด้วย เขาก็เป็น อ้าวเขาพี่หญิง

ตำนานนะ โอ้โหพี่หญิงนี่คือใช้คำว่าบรมอาจารย์นะ เฮ้ยยา

พื่อนกระเทยเยอะไง กระเทยก็จะ เออเอาสักหนึ่ง ไป ไป เฮ้ย

ไม่เขาเป็นนักร้องสายแบบว่า
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมี blocking ต้องมีท่า
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ความสามารถใช้ความมั่วใช้ความ

โอ๊ย เวลาอยู่บนเวทีเราเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยไม่จำเป็นเว้ย

ไม่น่าล่ะสอน แบบนี้อยู่ในวงการมาดีดี เยี่ยมนะ

เดี๋ยวก่อนจะอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วนะ
ประมาณ สิบเอ็ด ปีเกือบ สิบสอง ปีครับ

ตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงหยิบเพลงนั้นมา เออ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

ตั้งแต่แบบไม่ว่าจะออกเพลงอะไรก็จะมีเรื่องดราม่าตลอด
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราผ่าน เรื่องราวแบบนี้มาได้ยังไงคะ อืม เออแ
แรกๆก็แอบผ่านไม่ได้นะพี่ อืม

ตอนแรกคือเรางานแรก ๆ เลยก่อนที่จะเป็นแบบ
จะคันหูเหมือนที่คนเห็น

วันหนึ่งวิ่งได้งานเดียวเพราะว่าต้องร้องสี่ชั่วโมง
หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยพี่สี่ชั่วโมง

มีเพิ่มขึ้นอีกไหม สามพัน

ตาม ชีวิตคนเราก็ต้อง มีกราฟ มีขึ้นแล้วมีลงใช่ ไม่ไม่แต่งเรื่องแหละ
เพราะว่าหลังจากนั้นคือชีวิตก็ดีขึ้น

พี่ไผ่เทอร์โบเป็นคนเอาคลิปไปลง อืม

แล้วก็คนที่เปลี่ยนชีวิตหนูมากๆเลย
ก็คือเอ่อเฮียฮอแล้วก็ซ่อนะคะ

ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ อ่า จัดจานยานวิภา
จัดจานยานวิภา เอาละค่ะกลับมาคุยกันต่อ
ก่อนที่จะไปเจอพี่สาวสุดที่รักของน้องจ๊ะ

แล้วเราก็จะไปเล่นลิเกกับพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก
และแม่แม่กับพ่อจะเล่นลิเกฝั่งลูกนิมิตแบบเก้าวันเก้าคืนนะพี่

ไปเจอตรงโบสถ์หน้าโบสถ์เนี่ยเขามีเด็กขอทานเยอะ

เราก็เลยหาขันแล้วก็มานั่งต่อเขา
เพื่ออยากจะช่วยพ่อแม่ใช่ไหม

ก็บเอง คุณอุตส่าห์ปูคำถามสวยงามนะ ปู คำถาม งามมากไม่ใช่ ตอบ ให้เออ อุตส่าห์ ปูแบบ
มาแล้วนะ ไม่ใช่คือแบบว่าด้วยความที่พ่อกับแม่หนู
ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ซื้อของเล่นให้เลย
จะอยากได้อะไรก็ต้องเป็น แขกอะ เก็บเอง

พี่เข้าใจปะ วันท้ายๆเริ่มไม่มีตังค์แล้วไม่มีรางวัลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ

แล้ว และทุกวันนี้เราเป็นคนใช้เงินเป็นใช่ไหม อืม เออใช่ค่ะ แต่จะซื้อซื้อของเล็กๆไม่ค่อยซื้อพี่ชอบซื้ออะไรที่แบบใช้เงินเยอะไปเลยอะ เออแต่ก็ เป็นคนที่คิดอ่าอืม อ่า อุ้ย
แล้วว่าถ้าซื้ออันเนี้ยเรายังพอมีเงินเก็บอยู่นะอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืม
แต่ก็มีเป๋เหมือนกันนะคะ ยัง ไงอะ เป๋ยังไงเรื่อง เงินเนี่ย มีค่ะ เออ เรื่องกระเป๋า เป๋ยัง ไงสิ

หนึ่ง เวลาเข้าสังคมสังคมอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็อุ๊ยกลับมา search ที่บ้านแสนห้าหนูก็

ซื้อเลยพี่ สองใบ ตอนนี้เริ่มคลั่ง คลั่งกระเป๋า อืมอืม อืมอืม
มาคิดได้ตอนที่เข้าวงการนาฬิกา อื
และตอนนี้นาฬิกาเนี่ยพอเราซื้อมาแล้วเราขายเราได้กำไรพี่ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่างั้นฉันขายกระเป๋าดีกว่าเพราะจะไปซื้อนาฬิกา
แต่พอขายกระเป๋าปุ๊บซื้อแสนห้าขายได้เจ็ดหมื่น
มัน ไม่เหมือน กันก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ยฉันอะ พลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้มอืม
กับการที่เราฟุ่มเฟือยตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เบรกเรื่องกระเป๋าไปเลย อ๋อ

อื่น เฮ้ย เนี่ย
เราคุยกันดีๆแล้วแหวงมาที่กูเฉยเลย
แต่ว่าปัจจุบันนี้เขามีที่ปรึกษาทางด้านการเงินแล้ว
ว เป็นพี่ สาวสุดที่ love ของเขาเอง โอ้ ว้าว
แต่แปลกเป็นคนละคนที่เรียกว่าเป็นคนสองขั้วมาเจอกันได้ยังไง

ขอเสียงให้กับพี่ไดไดอาน่าค่ะ โอ้ย พี่ไดสวัสดี ครับ สวยอะ สวัสดีค่ะ เชิญคุณไดไดอาน่าเลยนะคะ คุณ ชุดก็คือ ใครเป็นคนเตรียมมา ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ชุดก็คือ
ดูจากหนูกับพี่ไดแล้วพี่คิดเลย

พี่ไหนก็จะเป็นสายแบบฟรุ้งฟริ้งไง อะ

แล้วเราจะใส่อะไรดีล่ะ ก็เลยมาฉีกอีกแนวหนึ่งเลย เป็นแนวข นขน อ่า
นี่แต่ว่าวันนี้ก็คือก็มีขนขนเหมือนกัน

นี่ข้างบนขนขาวนะ ข้างล่างขนดำ
ไม่ต้องบอก ขาขา ไม่

คู่นี้นะคะคุยกันถึงเรื่องของกระเป๋า
ขออนุญาตแก้ข่าวให้น้องนิดนึง อ่าได้ฮะ
ใครที่บอกว่าจ๊ะเนี่ยใช้เงินในการซื้อกระเป๋า

เพราะว่ากระเป๋า Chanel สองใบแรกในชีวิตเนี่ย

เซ็กซี่ขยี้ใจชายขนาดนี้

คุณคาย
มา ใครเป็นคน ซื้อให้ ใคร แกต้องเล่าที่ฮ่องกงเล่าสิ

เราเป็นคนงกมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ตอนนั้นมีผู้ชายมาติด

ว่าเนี่ยไปสังคมเราไม่มีกระเป๋าเลย

แล้วเราก็จะส่งกระเป๋าไปให้เขาดูตลอดว่า

สองใบไม่เขาเป็นคนมีตังค์อยู่แล้วพี่
โหแล้วดีมากนะแต่เราเองแหละช่วงนั้นเราเด็กๆด้วย อืมแล้วเราก็ แบบ คบซ้อน อุ้ยพูดไป อืมเออว้าย ใครเอาเข้ามาคะ
หูอะไรเงี้ยแล้ว พี่ไดอะทำ YouTube รายการชื่อว่าสุขายุหนได เออแล้วก็ติดต่อไปอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลย อ่า รายการ
อนหูแจ๊ส เออ ตอนนี้พี่ไดก็บอกว่าเออจะต้องร้องนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ให้ ให้อ๋อ อะไร เอาเอาเอาดูพี่พี่อ๊ ฟดู อ๋อเป็นแจ
เสื้อผ้า เราก็เลยลอง เออ ง่ายเขาไม่ได้ให้ชุดเดียวไง ให้เป็นร้อยชุดอะ จริงพี่ เออ อะ ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย อ่า เฮ้ย เธออย่ามาพูดเดี๋ยวสองคน
อยากได้ชุด เออ พี่สามารถ ถอดตรง นี้ได้เลย พี่ และจะบอ กว่า หญิงอยากได้หมอนก็ต้องให้หมอน

ว่าเออนอนแล้วตกหมอนตกคออะไรอย่างเงี้ย
พี่ไดอยู่ดีส่งมาถึงบ้านเลยจะสามสี่ใบ

ปกติเราไปไปรายการนะเราจะเจอแบบแบบว่า
Take care เราแต่ในรายการพี่เข้าใจปะ เออพอจบรายการมันก็จบกันไปหมดหน้าที่แล้วอืม อ่าอ่า
แต่พี่ไดอะเออตอนนั้นเล่นบีบีก็แลกพินกันแล้วพี่ไดก็ก็ส่งข้อความมาเลย
เหมือนแบบเวลาเราเล่นในกรุงเทพพี่ไดก็ไปรับเรา
แล้วก็เมื่อก่อนหนูเป็นสิวเต็มหน้าเลย ก็พาไปรักษาหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็พาไปทำ
ก็เลยกลายเป็นว่า พี่เขาดีมากๆอะไรเงี้ยเขาคอยเป็นคนที่ support เราข้างหลังมาตลอด อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่ไดทำไมถึงแบบคิดอยากจะทำอะไรแบบนี้ให้น้อง
คือจริงๆเป็นคนชอบคุยกับคนน่ะแล้วเราเป็นคนชอบคนที่จริงใจ
ซึ่งณตอนแรกที่ทำรายการเขาเป็นเทปแรกนะ

ก็จะส่ง message หากันตลอดเวลา อ่า

ทำให้ว่างมากค่ะ
ปกติไลน์หากันเนี่ยไม่เคยได้เจอกันเลย
แม้แต่ ครั้งเดียวเกือบสิบปีอะ อ่า

อ่า โทรหากันทุกวันทั้งวันทั้งคืน ได้เจอกันบ่อยขึ้น โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องสนิทกันมากก็ต้องรู้ทุกเรื่อง คือ
หญิงรู้มาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จ๊ะมีปัญหา
คนแรกที่นึกถึงจะยกหูไปหาพี่ไดก่อนเลย ใช่ไหม
ปัญหาหลักเลยนะพี่ ภาษาอังกฤษ อืม

ในเมลบางทีแบบส่งเป็นงานมาภาษาอังกฤษยาวมาก

เขาโอนตังมาอย่างเนี้ย

แล้วเอ๊ะมันโอนหรือยังวะส่งไปหาพี่ได
พี่อันนี้เขาโอนตังมาให้ยังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องการวางตัวครับพี่ไดได้ได้ได้สอนได้บอกน้องไหม
คือจ้าอาจจะเป็นคนตรงๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบ
ถ้าชอบก็คือชอบไม่ ชอบก็ไม่ ชอบ อืม ไม่ชอบก็

เวลาเราไปงานอะไรอย่าง เงี้ยแล้วเรายิ้มแล้วเราเมาส์ไปด้วยอะ เออ

ค่ะอย่างเงี้ยก็คุย กันอย่างเงี้ย อ่า

ก็แบบยิ้มแล้วก็สวัสดีค่ะคุณเฮียสวัสดีค่ะ

มุมปากเออหนูก็ยิ้มมุมปากนะ

อืม
มันก็เลยดูปลอมมากเลยพี่ ดูออก
ดูออกเลย บอก ปรึกษาได้ทุกเรื่อง

เหรอคะพี่ได ก็อยากให้เขา
ได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่า อืม อ่า
น้องเขาจะเป็นคนที่เหมือนกลัวโรงแรม

หญิงออฟเกรซเนี่ยจะเจอใน

แทบจะตลอดเวลางานเลี้ยงลูกค้างานเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่
แต่จ๊ะเนี่ยงานส่วนมากของเขาเนี่ยจะอยู่ที่
พอเขาต้องเป็นเล่นในโรงแรมเขารู้สึกเกรง
คือไม่บางทีแบบว่างานผู้บริหาร อืม
เวลาเราขึ้นไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราไปร้องอะไรอย่างเงี้ย
สมมติอยู่งานวัดขึ้นไปบนเวทีปุ๊บ

บางทีแบบเต้นเลยเพลงอุ๊ย

แล้วก็แบบว่าเออใช่แล้วเวลาขำเขาจะอย่างงี้ อย่างเงี้ย

แต่ เรารู้สึกว่าที่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ของเรา เขา ไม่ผิด
เราก็เลยแบบว่าถ้างานวัดเนี่ยรับเลย
แต่งานผู้บริหารขอดูก่อนว่าผู้บริหารกี่คน
งานอะไรต้องทำอะไรบ้างคือรายละเอียดต้องเยอะ

กลัวว่าเวลาหาจ๊ะไปอะคนก็คาดหวังว่าต้องสนุก
แต่พอไปจุดตรงนั้นที่พื้นที่ไม่ใช่ที่เรามันไม่สนุกอะพี่
ก็ สนุกแต่ละแบบแต่ละที่วิธีการ entertain ลูกค้าแต่ละแต่ละ ที่มันก็ไม่ เหมือนกันคือ ใช่ เหมือน เหมือนเป็น
เหมือนเป็นปมเล็กๆในใจเขา ว่าเขาอะเขาอยู่ในที่ของเขาแบบนี้ ฮะ
พอเอาเขาไปอยู่ในโรงแรมอะเขาจะ ไม่ชินแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวยั งไง อ่า อ่า
เราก็เลยว่าไปเดี๋ยวฉันพาเธอไปเอง ก็พาเขาไปกินข้าวที่โรงแรม อืม อื
นางเกรงมากมือเย็นกลัวไปหมดว่าพี่พี่พี่เขาจะมองหนูยังไงก็จะ
แล้วก็แบบว่ามันไม่เป็นไรเธอมาเลยเธอเชิดหน้าเชิดสิบได้เลย
เพราะว่า เธออยากคือเวลาคนเราทุกคนอะถ้าเราเข้าไปด้วยความไม่มั่นใจอะ อืม
คนจะจับได้แล้วดูออก ก็เลย จูงมือน้องแล้วเข้าไปแล้วบอกว่า ถูกต้องครับอืม
เต็มที่วันนั้นก็เป็นบุฟเฟ่โรงแรมหรูเลยมีทุกอย่างค่ะ
มีฟัวกรามี lamb rack มีทุกสิ่งทุกอย่าง

ก๋วยเตี๋ยวเป็ด Number one

กรี๊ดปุ๊บเขาก็ อ้วกเลย ออกมา เลยอะ

เขาก็พอมีเชฟมาอย่างเงี้ย

คนนี้ใช่

จริงแล้วหนูก็ถามเขาแล้ววันนั้นเป็นวันสุดท้ายเนอะ

เจอจ๊ะปุ๊บไปเลยลาออก
ทิ้ง ทวนไง ไม่ใช่พูด เล่น ไป สิงคโปร์
ไม่แต่ว่าปัจจุบันนี้คือแบบเราเราก็เริ่มกินได้ไหม
ไม่ได้ก็เพิ่งไปกันมานี่ไงพี่
คือเขาถามว่าอาหารใหม่ๆอะเขาไม่คุ้นลิ้น

แต่ถ้าเกิดว่าให้ไปทานข้าวที่โรงแรมตอนนี้เปิดใจขึ้นได้หรือยัง
ใจเออหนูไปได้แล้วหนูก็กินเออสิ่งที่หนูกินได้อะไรอย่างงี้
แล้วในมุมของจ๊ะเองเคยพาพี่ไดไปทานอะไรที่เราชอบไหมคะ?
โอ้ ไม่เคยพาแบบอะไปร้านก็เคยพาไป
แล้วเขาชอบมากพี่ เพราะว่าร้านเป็นแบบอยู่กลางทุ่งนาเนอะ

เราแบบอยู่กับกลิ่นคนสับควายเนาะ
แล้วพี่ใหญ่แบบโอ้ Amazing มากโอ้นู่นนี่นั่น

แต่ว่าช่วงนี้เจอกันบ่อยจนถึงขั้นเปิดเพจ Facebook ด้วยกันเลยเหรอ

ก็คือ พอหลังจากรายการนั้นน่ะ เล่น
ทุกครั้งที่เราเจอกันอะก็จะมีคนที่บอกว่าจิ้นจิ้นคู่นี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้นก็คิดเล่นๆว่าเออเราเปิดเพจกันดีกว่า
เผื่อเราจะแบบว่าไลฟ์สดเผื่อเราจะแบบรับงานคู่

แล้วทุกวันนี้คือแบบเราความถี่ของการไลฟ์ใน

ตอนแรกเราไลฟ์กันยันตีสี่ตีห้าพี่ เอายังไง
จนช่วงนั้นน่ะบ้านหนูหมุนนะ นี่แล้ว นอนน้อย

เราก็บอกอุ้ยสงสัยปีมะ แม่เราเกิดปี มะแม่ไง โดนของ
เราก็รู้สึกว่า ชงชงร้อยด้วยโอ้โหว่าชงชง
แล้วจ้าโทรมาบอกว่าพี่หนูจะเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ ไม่ได้เออ

โรงพยาบาลช่วงนี้จะต้องมีเชื้อโรคอะไรเยอะแยะ อ่าอ่า
เธอห้ามเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวฉันขับรถไปหาเธอเอง

มาอีกแล้ว จริง แทนที่ว่าเออกูจะได้พัก

แกไม่ได้ชงหรอกแกต้องห่างจากพี่ไดบ้าง
ไม่ใช่จ๊ะอย่างเดียวพี่สาวจ๊ะด้วย เอ
ถามสิถามสิว่าแล้วทำไมอยู่นานขนาดนั้นคุยเรื่องอะไรกัน เออ

เราอะเข้าวงการมาเพิ่งเข้าเนอะพี่เนอะ
แล้วเราก็อยากรู้ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้จริงไหมคนนี้เป็นอย่างนี้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่า
แล้วเขาอยู่มานานเราก็อยากรู้เราก็ถามเขาเว้ยอืม
แล้วเขาอะกลายเป็นว่าเขาถามกลับเรา
เขาจะจริงเหรอเฮ้ยแล้วไงต่อ
สรุปเขา ถามเราอะไรเงี้ย ก็เลยเล่ากันไปยันตีห้าอะไรเงี้ยเขาถาม แล้ว
โอ้โห คือ พี่เป๊กเนี่ยจะเป็นผู้จัดการที่อยู่ตามกองไง พี่สาวเขาคือ
เวลาสร้างทำงานพี่เป๊กก็จะมาไวนมาต่อย
พี่เป๊กเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่ารายการไหนช่องไหน

เพราะเวลาเขาเล่าอะเขาจะมีหลักฐานเขา
มีหลักฐานนะอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้นี้หนึ่งสอง
ก็เลยรู้สึกสนุกมากเหมือนดูรายการทีวีอะ
เหมือน ไม่ต้องดู Netflix ไม่ต้องดู YouTube อยู่กับพี่เป๊กกับจ

แป๊กรู้โลกรู้นะคะ ใช่ เยี่ยมนะ จัดจานยานวิภา จัดจานยานวิภา
เธอเห็นเขาแบบนี้นะ ผู้ชายมาจีบเขาเยอะมากนะ

เราชอบมาก หนูชอบกินมากอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีเออ
อยู่ครั้งหนึ่งผู้ชายคนนี้มาชอบเรา
เขาทำธุรกิจแบบว่าเออขนส่งน้ำมัน
อะไป ให้พวกปั๊มน้ำมันใหญ่ๆ อ่า
แล้วก็มีรถขนส่งน้ำมันเป็นร้อยๆคัน

ย่อสุด แซ่บเนาะ สวย ทุกตอน ไม่รู้ว่าสวยหรือ

สวย อันนี้เราครบซ้อนนะพี่ โอเค

เพราะว่าเขาไม่ใช่สเปคเรา
เราก็จะแบบว่าไม่ไม่ไม่เจอเขา

เขาก็จะเอาผัดหมี่กับกุ้งเนี่ย

และเวลาจะไปไหนนะพี่เขาก็จะมีรถมารับเรา
แล้วก็มีหัวจ่ายน้ำมันอะ

หนูว่าจะใช้คำว่าเขาไม่ใช่สเปค

น้ำมัน ขวด น้ำมัน เข้ารถ น้ำมัน น้ำมันเข้า รถเออ

เคยคบซ้อนพร้อมกันทีเดียวกี่คนคะ

เอาเอาเอาเอาเอา
คือไม่เรามันคบซ้อนแบบบงบง

ทำไมคุณมากล่าวหาฉันแบบนี้ล่ะคะคุณจ๊ะ

ก็มันก็ต้องมีช่วงสวยกันบ้าง
ในช่วงที่ยังไม่มีตกลงปรงใจกับใครจ

คนเราเวลามีโอกาสเลือกก็ควร

แล้วก็นู่นนี่นั่นไปทั่วไม่ใช่ นู่นนี่นั่นคืออะไร

ก็คือ ไม่ได้นะเออ

เราก็ควรที่จะนู่นนี่นั่นกับเมนอย่างเดียว แต่อี อ่า

เพราะบางทีเมนก็อาจจะไปเจ้าชู้กับคนอื่น

หนูน้อยไปอยู่แล้วดูหน้าดูดิ

คือเราอะน้อยฝ่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเรา

แล้วก็เออด้วยภาพเราพี่
ภาพเรามันเกิดมาจากอะไรที่มันแรง
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออผู้ชายก็ไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างเงี้ย

ภาพหนูเนี่ยกับตัวจริงหนูขัดกันมาก

คนที่เข้ามาก็มีทั้งจะหลอกฟัน
เราแหละก็มีแต่เราจะรู้ไงผู้หญิงสัญชาต เอ่อความ รู้สึกเรา บุญบาปนะเราอะ แล้วมี ที่เราไป หลอกฟันเขาไหม ไม่พูดละ อะไรอย่างเงี้ยก็มีเข้ามาบ้างอะไรเออ
แต่เรา คนที่เข้ามาส่วนมากไม่ค่อยได้คบ เพราะเราอะหนูว่าเป็นคนที่ชอบใครและหนูจะเดินเข้าไปจีบเองแล้วก็จะคบกับคนนั้นอืม แล้วคนปัจจุบันนี้เนี่ยคือเราไปจีบเขาก่อนหรือว่ายังไง อืมสคริปต์อยู่ไหนคะ เออคนปัจจุบันเราไปจีบ
เปิดทาง เออ เออ คือรู้ไหมว่าจ้าเนี่ยสายมูมาก เรื่องผู้ชายนี่เราต้องมูไหม โอ้โห ไม่มูเลยพี่ เราจะมูเรื่องเงิน ถ้าเรามี

เล่าให้ฟังแล้วบอกว่าจ๊ะ พาพี่เข้าวงการมูหน่อย ครับ อ่า พาไป ที่ไหนที่ไหน เออ พาไป เลย บ้านอาจารย์เป็น หนึ่ง อืมไปที่ไหนที่แรก ค่ะอืม อาจารย์เป็น หนึ่ง พี่ไดอาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยนะเขาดูลายเซ็นดีมาก

สคริปต์อยู่ไหน
คืออะไร ทำเพื่ออะไรจุดประสงค์คืออะไร มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ตรงนี้มันสำลิด ผล อ่าอ่า ครับ นะ ไม่ต้องพาเข้าไป และนี่ผลไวมาก เช้ามา เช้ามาไลน์มาแต่เช้าเลยจ๊ะเมื่อคืนมูอะไรไปอะทำไมอะงานพี่ดวง cancel โอเคไม่ไม่เท่าไหร่สักพักหนึ่งโทรมาเหมือนกันพี่งานหนูก็โดน cancel เหมือนกัน เลยบอกว่าสงสัยเราไม่ได้ตั้งใจกันมั้ง
ไม่แต่ว่าอย่างอย่างของจางเนี่ยก็ จะมีอาจารย์เป็นหนึ่งคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาถูกไหม แล้วดวงไอ้ฮวงจุ้ยที่บ้านนะคะอืมค่ะใช่เอออะไรเงี้ย
อาจารย์ดู แต่ก็ไม่ทำตามอาจารย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็นคนที่แบบรั้นไง อาจารย์บอกว่าน้ำพุเนี่ยห้ามมีนะ ซ้ายมือของบ้านอะ อืม แผงใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย จริง ไปดู ได้เลย จน อืม ทำ ทำไมอะ ทำไมไม่ฟังเขา อะ แล้วเธอจะ ถามเขา ทำไมถ้าเขาไม่ฟังอะ ก็เป็นคน รั้น รั้น แล้วรู้สึกไหมว่าที่เรารั้นเราดื้อมันก็เป็นผลทำให้เราเจอเรื่องดราม่ามา
ก็รู้สึก เพราะว่า บางทีอะอย่างเรื่องความรักเนี่ยรู้สึกมากพี่เพราะว่า อาจารย์จะบอกเสมอว่า อย่าเปิดตัว อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสตร์หรอกแต่ด้วยความที่หนึ่งเราเป็นนักอืม อืมอืม
ร้องสายเซ็กซี่เนาะ ถ้าเรามีแฟน เนี่ยแต่อยู่ข้างหลัง ฮะ อืม มึงให้คนอื่นเขา พูดดีกว่าใส่ แท็กซี่อะมึงอาจจะเป็นสายตลกก็ได้ อ้าวเหรอ ไม่ต้องพูด นักร้องสายเซ็กซี่อะไรเงี้ยเออ คนที่เขาหาเราไปดูเขาก็เออมีแบบมีใจกับเราบ้างอะไรเงี้ยอาจารย์ก็แบบว่าไม่อยากให้เปิดตัวแล้วมันก็ดูไม่ดีด้วย บางที เออ อืม อ่าอืมอืม
เราเป็นคนใจใจใจร้อนอะอยากจะเลิกก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ดีเวลาเราเปลี่ยนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขารู้ใจเรานั่นแหละอะไรเงี้ยก็ เตือนอาจารย์เตือนแต่สิ่งดีๆเป็นทั้งอาจารย์แล้วก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคนในครอบครัวหนูน้อยมากนะ แต่คน อืม ค่ะอืม

เขาเลยนะ เพราะว่าเขาแพรวพราวปัจจุบันเนี้ยเขาสตรองขึ้นเยอะ อุ๊ย อาจารย์เอาเรื่องแฟนนะครับ มีห่วงน้องไหม คือเรื่องแฟนเนี่ยต้องบอกว่าคือจ้าเองเนี่ยฉันไม่ห่วงนะ เพราะเธอเป็นคนอร่อยนึกออกไหมฮะจ้า ห่วงอร่อยในความรักอะ ว้า Delicious. แปล ว่าแซ่บคราวนี้อยู่ ที่นางมากกว่า อยู่ที่นางว่านางจะเลือกความรักในมุมไหน ถ้านางแบบนางอยากจะมั่นคง นางกดคลิกเดียวนาง
ก็มั่นคง ถ้าวันหนึ่งนางเบื่อนางก็คลิกเดียวนางก็อยู่ที่นางอะ ความรักไม่ สามารถสัญญา

ร้อยไม่ใช่กับหนูอย่างเดียว คือกับเกือบทุกคนพี่ แล้วก็พี่ไดเนี่ยเป็นคนที่รักคนอื่นมากๆ มากกว่าตัวเอง แล้วก็ชอบโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ บางทีเนี่ยพิธีกรบาง อืม
คนเนี่ยเขาสอนมานะพี่แต่ณวันเนี้ยลืมไปแล้วลืมพี่ไดไปแล้วเจอกันก็ไม่ทักไม่ทายอะไรเงี้ย มันเยอะมาก้ เออเขาจะเจอ อย่างเงี้ยบ่อย โอ ย
เขาอะจริง ๆ พี่ไดเนี่ยเป็นคนไม่ได้สายมู แต่ ชีวิตเขาอะได้ดีตลอด เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใจที่ บริสุทธิ์ จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย หนู โชคดีมาก ๆ ที่เจอพี่ไดในวงการ แล้วก็ support มาตั้งแต่วัน อืมจิตดีใช่ ใช่ ให้คน อื่น อืม อืม
นั้นเนี่ยวันนี้เป็นสิบปี วันนั้นเนี่ยวันที่หนูไม่มีพี่ไดก็ให้ ณวันนี้พอหนูพอมีบ้างนะพี่ไดก็ยังให้หนูอยู่อืม
ไม่ต้องพูด เอออะไรอย่างเงี้ยคือเกิดมาเป็นผู้ให้จริงๆไม่ใช่แค่หนูอย่างเดียวเกือบทุกคน โอ้ว้าวพี่ได่ล่ะคะ ก็สำหรับน้องคนนี้คือจริงๆภูมิใจ เพราะว่าตั้งแต่วันแรก
ค่ะ เราเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วเรารู้ว่าคนนี้ต้องดัง เพราะอะไร
คนเราอะค่ะจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง ปัจจัยที่หนึ่งคือต้องเป็นคนกตัญญู ถ้าเป็นคนกตัญญูแล้วรักพ่อแม่อะ ครับอืม
ทำอะไรก็เจริญ ข้อที่สองคือเขาเป็นเด็กมีความสามารถ เพราะอะไรนะวันนั้นน่ะบททดสอบแรกที่เขาร้องแจ๊สเขาก็ทำได้ ทั้ง ทางที่คือคนที่ไม่เคยฟังมาก่อนน่ะ ก็จะไม่เข้าใจว่าแจ๊สคืออะไร แต่เขาฟังปุ๊บเนี่ยมีอาจารย์มา ถูกต้อง ถูก ต้อง
แป๊บเดียวอะไม่ไม่ถึงสิบนาทีเขาลองได้เลย แต่ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนนะ ตอนแรกจำไม่เข้าสมองเลยตอนนั้น
จะดีอยู่แล้วจ้าเออฉันกำลังจะพูด ถึงเธอในทางที่ดี แล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ ถ้าเขาถูกจับไปอยู่ในที่ที่แบบถูกที่ถูกทางอะแป๊บเดียวเขาจะดัง มึงไม่ต้อง พูด

เห็นซิงเกิลแรกของเขาอะเราเห็นแล้วเราแบบ เห็นไหมฉันรู้แล้วว่าเธอทำได้ แต่ว่าช่วงนั้นก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ส่งข้อความอะไรไปหาอืม
เขาเพราะมีความรู้สึกว่า feeling เหมือนเราส่งน้องไปถึงจุด ที่เราอยากให้เขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเรามาเจอกันอย่างเงี้ยมัน เออน้องเขาก็ยังไม่ลืมเราอะ แล้ว สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงทุกวันนี้ อืม อืม อืม อืม อืม
ก็เป็นอย่างนั้นแล้วเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่อะเราต้องอย่าลืมว่าเราเป็นใครมาจากที่ไหนแล้ว
เขาเป็นคนที่ถ่อมมาก ทุกวันนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นจ๊ะนงผณีในความรู้สึกเขาทุกคนเขายังเรียกว่าตัวเองก็คือเป็นอีจ๊ะ เขาเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องเรียกฉันว่าคุณจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ อืม อืม
ว่าจะใครทุกคนก็ควรจะมีประสบความสำเร็จได้ แต่ว่าเราต้องถ่อมและต้องรู้ว่าเราเป็นใครมาจากที่ไหน

บอกว่าความรู้สึกของคนที่นั่งอยู่ตรงนี้รู้สึกว่า
เขาเจอกัลยาณมิตรที่ดีมากเลยนะ คอยหันหน้าเตือนกันอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกว่าก็คงจะได้
พี่ได่อาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยนะเขาดูลายเซ็นดีมาก
มีคุณพ่อลูกหนึ่งรออยู่ค่ะ แต่จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ จัดจานยาน
เอาละค่ะวันนี้ก็จัดจ้านกันทุกรสแล้วนะคะสำหรับผู้ชมที่อยากให้เราไปจัดจ้านเรื่องไหนก็สามารถส่งข้อความมาหาพวกเราได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook ของไทยรัฐทีวีค่ะ
และติดตามพวกเราได้นะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่อง YouTube ไทยรัฐด้วยนะครับ
นี้ลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็นกับรายการ จัด จ้าน ย่าน วิภาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ จัดจ้าน ย่าน วิภาสวัสดีค่ะ เป็นดีว่าที่มีความสามารถมาก เอาขาได้ แต่ถ้าให้มือมาขาไม่ไปแล้วนะ ชอบใครเนี่ย ก็ต้องไปนั่งเฝ้านะ อะ แม่ ตื้อเหรอ คือตัวแม่ คือเลิกจากผับ
ไปอะไรเงี้ย ก็มามาในห้องก็มือเราก็ไปเรื่อยของเรา ฮะ
ก็ไปจับ จับ เจอ จับเจอเลย แม่เจ้า กระบอกละสองร้อยจ้ะ งู เขา หนูนัดผู้มาให้แม่หนึ่งคน คนเนี้ยแม่ต้องร้องซีด อุ้ยดมสิคะ เอ้ ย พี่รัฐา กูได้จับแล้วกูจับแล้วจับเลย